คุณผู้ชมฮะใครเอาแมวตาสองสีของหลวงปู่ฮกนะฮะซึ่งเป็นเกจิชื่อดังภาคตะวันออกไป

แต่ทีนี้คือหลวงปู่ท่านผูกพันกับแมวตัวนี้มาก
กรรมการวัดเขาเลยบอกว่าอยากให้คนที่เอาไปเนี่ยเอาแมวตัวนี้มาคืนหลวงปู่หน่อยนะครับ
โซเชียลก็พากันแห่แชร์ข้อความประกาศตามหาแมว
บอกใครที่อุ้มแมวของหลวงปู่ฮกไปขอความกรุณาเอามาคืนด้วย
หลวงปู่บอกว่าให้ลูกศิษย์ออกตามหาน้องฟ้าใสทุกวันแต่ไม่เจอเลย
แต่มีคนเห็นนะครับว่ามีคนอุ้มฟ้าสายไป
โปรดเอามาคืนท่านเถอะนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่วัดราชเรืองศุกร์
หรือว่าวัดมาบลำบิดที่ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
เข้าไปกราบนามัศกาลหลวงปู่ฮกระตินทโรอายุ เก้าสิบหก ปี
ท่านเป็นเกจิชื่อดังภาคตะวันออกนะครับ
ซึ่งท่านจะนั่งอยู่หน้ากุฏิเพื่อให้ญาติโยมได้เข้ามาหา
และท่านจะเจิมหน้าผากให้แบบนี้เป็นประจำทุกวันเลย
ยิ่งตอนช่วงใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
บรรดานักเสี่ยงโชคทั่วทุกสาธิตก็จะมาขอให้ท่านเจิมให้
แล้วก็มาขอโชคขอลาบจากแม่ตะเคียนที่วัดแห่งนี้จำนวนมากนะครับ
จากการที่เราสอบถามหลวงปู่หลวงปู่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
แมวที่ตามหาเป็นแมวเพศเมียอายุประมาณแปดปีชื่อฟ้าใส
เป็นแมวแสนรู้ชอบขึ้นมานั่งที่ตักให้หลวงปู่รูปตัว
ลักษณะพิเศษของแมวตัวนี้ก็คือนี่คุณแมวตาเพชรนะครับ
คือดวงตาข้างซ้ายเป็นสีฟ้านะครับอีกข้างหนึ่งเป็นสีเหลือง
ขนสีขาวลายสีเหลืองหายออกจากวัดตั้งหกวันแล้ว
แล้วก็ได้ออกตามหากันบริเวณวัดไม่เจอนะครับ
พระลูกวัดมาบอกว่าเห็นมีครอบครัวหนึ่งที่เข้ามากราบไหว้หลวงปู่
แล้วก็อุ้มเจ้าฟ้าสายเล่น
แล้วก็ทีนี้ก็ไม่เห็นฟ้าใสอีกเลยนะครับ

ฝากนะฝากถึงคนที่เอาแมวของหลวงปู่ไป
ถ้าได้ข่าวผ่านทางไทยรัฐทีวีที่เสนอไป
ขอความกรุณาให้เอาแมวมาคืน
เพราะว่าหลวงปู่หกท่านรักแมวตัวนี้มาก
ถ้าใครมาที่วัดก็จะเห็นแมวอยู่กับหลวงปู่เสมอ
แล้วก็เห็นแมวนั่งตักหลวงปู่เสมอนะครับ
ใครที่รู้เบาะแสสามารถแจ้งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ

ก็จะมีรางวัลให้สำหรับคนที่แจ้งเบาะแสแล้วก็เจอเจ้าฟ้าใสนะฮะ